อีกหนึ่งความสามารถของคนดนตรีนะคะ
สองคนนี้เป็นผู้พิการทางสายตา
แต่ว่าสามารถขับร้องบทเพลงภาษาอังกฤษเนี่ยได้ไพเราะ
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้แล้วชาวเน็ตแห่ชื่นชมกันค่ะ
But I'm not free. On my window. What the hell I'm doing here? I don't belong here. โอ้ยดิฉันชอบเพลงนี้

นะคะนี่คนผ่านไปผ่านมาก็
มอบให้ ร้องไม่ได้นะแบบนี้

เป็นการประสานเสียงที่เพราะมากๆ

เล่นกีต้าเปิดหมวกอยู่บริเวณแถวรถไฟฟ้า
ล่าสุดคลิปนี้ก็ได้รับเสียงชื่นชมจำนวนมาก

แชร์ไปกว่า สามพัน ครั้งแล้วนะคะ

รับจ้างร้องเพลงตามงานอีเวนต์ทั่วไป

ก็ได้ไปเปิดหมวกร้องเพลงตามสถานที่สาธารณะ
โดยที่เธอและแฟนไม่เคยเรียนร้องเพลง

คนมีความตั้งใจนะคะ